ถ้าหากว่าเราจะดูความสุขจากการลงทุนในตลาดหุ้น

ตลาดดูซึมไม่ค่อยขยับ

จะลงทุนก็กลัวว่าเดี๋ยวเงินนั้นจะจมไม่งอกเงย
หรือถ้าหากว่าลงทุนไปแล้วราคามันลดลงไป
ต้องแบ่งขายทยอยขายทำใจไม่ได้
อยากจะลงทุนนะครับ แต่ก็มีความกลัวมากมายหลากหลาย
ทำอย่างไรดีกับการลงทุนในหุ้นหรือออมหุ้น
ให้เราสบายใจในภาวะตลาดหุ้นแบบนี้
เราพูดคุยกันในเช้าวันนี้นะครับกับพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุม
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

อยากลงทุนแต่กลัว อยากลงทุนแต่อึดอัดบรรยากาศตลาดแบบนี้

ก็เอาเอามาฝากเรื่องของออมในหุ้น เพราะหลายคนอ่ามันเคยเป็นกระแสนะครับอืม
มันเคยกระแสเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะ ที่แบบโหหลายคนมาแบบโอ้โหมาออมในหุ้นเอาเงินเข้ามาใส่แล้ว

ปีที่ผ่านมาไม่เหมือน ห้าหก ปีก่อนหน้านั้นที่ตลาดมัน ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ใช่คำถามคือแล้วสิ่งเนี้ยมันเป็นของจริงหรือเปล่าเพราะถ้ามัน
เป็นกระแสเนี่ยมันมาแล้วมันก็ไปถูกป่ะ เออมันไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งหรือความรวยได้จริงนะครับ ครับ
คืออย่างถามว่าทำไมออมในหุ้นเนี่ยก็จะบอกว่ามันมันเป็นของจริง เพราะว่า
ปัจจุบันเนี่ยสังเกตไหมว่าเราเอาเงินไปออมที่ไหนก็ตามเนี่ย
มันมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมันลดลง
อย่างเงินเนี่ยมูลค่ามันลดลงของมันเพิ่มขึ้นตลอดเลย แต่แต่ตรงเนี้ยการออมในหุ้นเนี่ยมันมันคือการไปเป็นเจ้าของบริษัท อ่าใช่
ซึ่งบริษัทเนี่ยมันรวยขึ้นไง เอาง่ายๆตั้งแต่ปี สองพันแปดถึงปัจจุบันเนี่ยสังเกตไหมคนรวยรวยขึ้น ครับ
คนรวยก็คือเจ้าของบริษัทเหล่านี้แหละ เออคำถามคือทำไมเราไม่เกาะเขารวยอะ ที่ลงทุนตลาดหุ้นเนี่ย
เออถามว่าตลาดหุ้นผันผวนคนส่วนใหญ่ทำไมไม่รวยก็เพราะว่าซื้อซื้อขายขาย การซื้อซื้อขายขายมันเริ่มต้นใหม่ทุกวันอืม
พอขายไปก็เริ่มต้นใหม่ มันไม่มีการสะสม มันไม่เหมือนคนคนรวยที่เขาสะสมทำไมอะทำไมคุณธนินรวยขึ้นทำไมคุณเจริญรวยขึ้น
เออทั้งที่หุ้นก็ผันผวนแต่ว่า ท่านก็ ยังรวยนะ เออ หุ้นผันผวนผันผวนแต่ทำไมรวยตลอด
ข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะคุณต้องเลือกหุ้นพื้นฐานดี หุ้นพื้นฐานดีแปลว่าอะไร
มันไม่ได้แบบว่าหุ้นที่ใครๆบอกบอกว่ามันดี เราต้องบอกว่าดี อืม
คือสินค้าเราต้องรู้จักไงเคยใช้ไหมน้ำมันปตท.

ถูกไหม เคยใช้ไฟฟ้าไหมมาจากไหน อืม

ถูกไหมคือเราต้องรู้จักพื้นฐานดีคือเรารู้จัก
อืม คือไม่ใช่ว่าซื้อตามคนอื่นเขาบอก ต้องรู้จักธุรกิจนั้นด้วย เคย ใช้แล้วเห็นว่าเออมันมีแนวโน้มดี อ่า ถ้าเราไม่ ไอ้ ใช่
คนเดินเข้าร้านค้านี้คนเติมยังคงเติมน้ำมันอย่างต่อเนื่องเป็นต้น
ใช่อันนี้วิเคราะห์ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเนี่ยนะครับหุ้นที่ออมต้องเลือกที่เราพอใจที่ปันผลอา

เพราะถ้าเกิดถามว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณซื้อหุ้นดีแต่ซื้อตอนราคาแพงเนี่ย เทียบปันผลมันน้อยมาก ครับ อืม
บางทีปันผลมันอาจจะให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่คุ้มเนาะ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถือไปเรื่อยๆเนี่ย ร้อยปีคืนทุนไง อ่า อืม อืม

นั้น และต้องและต้องโตด้วยนะ
คือหุ้นที่ดีเนี่ยมันต้องโตประมาณปีสิบห้าเปอร์เซ็นต์

คือพอหุ้นมันโตเนี่ยปันผลมีโอกาสที่จะ ปันผลจะโตตามใช่
มันถึงมันถึงกลายเป็นว่าวันวันหนึ่งสมมุติเราเริ่มซื้อมาที่ประมาณ สี่
วันหนึ่งมันก็กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีไงคืน

นั้นถือถือสักสิบปีเนี่ย
หุ้นที่เราซื้อได้ในจังหวะที่ถูกต้องนะ
มันมักจะคืนทุนโดยการถือเฉย

ใช่แต่ซื้อผิดจังหวะเนี่ยมันกลายว่าเราไปซื้อ
ถือหุ้นดีนะ แต่ปันผลมันสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือว่าสองเปอร์เซ็นต์เงี้ยมันไม่คุ้มไง อืม
แล้วมันไม่โตด้วย เพราะว่าราคามันขึ้นไปสูงแล้ว
ราคามันวิ่งเร็วกว่าตัวปันผล อย่างเงี้ยไม่คุ้ม อืม
ถูกไหมอัน นี้ข้อที่ สอง ข้อที่ สาม ข้อที่สามนะครับครับ

ก็เห็นราคาทุกวันนี่ครับพี่แพทย์ดูแค่ราคานะไม่ใช่
ไม่ได้เหรอเอาไม่ใช่ใช่ไหม มูลค่าหุ้นคือยังไงพี่แพทย์ครับ?
ถ้าหุ้นต้องดูคล้ายอย่างนี้ตัวปันผลก็เป็นตัวช่วย
ถ้าปันผลน้อยแปลว่ามูลค่ามันแพง
คือไม่ใช่ว่าสมมุติว่าซื้อหุ้นกอไก่สามบาทห้าสิบไม่ใช่แบบนี้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ มูลค่า หุ้นนะ ต้องไป ดูไส้ในมันไม่ใช่ไม่ใช่เออ
ราคาคนละเรื่องนะ คนนึกว่าราคาร้อยบาทคือ หนึ่งบาทคือถูกไม่ใช่ไม่ใช่เลย มูลค่าไม่ใช่
มูลค่าคือคือตัวสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังนะครับ เช่นเช่นเช่นตัวที่บอกเช่นปันผลก็ได้ นะครับ อืม อืม
หรือถ้าศึกษาลึกขึ้นไปเรื่องงบการเงินเนี่ยยิ่งมีความรู้เพิ่มยิ่งดี นะครับ อือ ๆ
ประกอบ การตัดสินใจ อีกเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ข้อที่สี่นะครับการออมหุ้นเนี่ยต้องซื้อตอนข่าวร้าย
อันนี้คนไม่รู้ นะครับส่วนใหญ่ไปซื้อ หุ้นเนี่ยถ้าไม่ข่าวร้ายเนี่ยหุ้นดีๆทุกตัวเนี่ยมันแพงตลอดเวลา ครับ
บางทีมันมีความตกใจและแรงเทขายมันเกิดขึ้น

ที่เขาเอาไก่มาฆ่าเป็นล้านตัวเลย
ซื้อมาวันนี้ไม่รู้กี่กี่สิบเด้งแล้ว นะครับ อืมอืม

ราคาน้ำมันมันแย่ถูกไหม

หลายตัวถูกกว่าเจ้าของลงทุน

เราไปเล่นตามกระแสบางทีเรามีของแพงไง

นะครับอันนี้ข้อที่ สี่ ข้อที่ห้าเนี่ยนะครับ

คือหลายคนบอกโหเนี่ยวิกฤตมาแล้วจัดหนักตัวเดียวเลย

ทำไม่ได้ ต้องกระจาย ต้องกระจาย

ถ้าตัวนี้เจ๊งไปเลยเพราะหุ้นมีโอกาสเจ๊งได้
ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเรามี สิบ ตัว

หรือเจ๊งสองตัวนะเราก็ไม่เจ๊ง

มันก็ cover ตัวที่มันเจ๊งได้อยู่แล้ว ครับ

มันต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำนะครับ

คุณก็ไม่ปฏิบัติคุณก็ไม่ทำถูกไหม

เช่นบอกคุณเชื่อไหมถ้าคุณออกกำลังกาย
เดี๋ยวคุณจะมีหุ่นดี

อาชีพที่ยิ่งยิ่งแก่ยิ่งรวย
เงินยิ่งเยอะมันคือการลงทุน

การซื้อขายคือเริ่มใหม่ทุกวันนะ

มันเหมือนที่ดินที่สามารถซื้อได้ทีละหนึ่งตารางวาก็ได้

ค่อยๆเก็บสะสมนะครับ

แต่เราต้องรู้พื้นฐานของมัน นะครับ อืม

มันเป็นการสะสมนะครับ

หลายคนนึกว่าการออมในหุ้นมันคือการเล่นหุ้น

เออเทรดสั้นซื้อมาขายไปคน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำแบบนี้
แต่การออมในหุ้นเนี่ยมันเหมือนออมเงิน

เราต้องการให้ดอกเบี้ยเลี้ยงเราถูกไหม ครับ

แต่ถ้าเกิดเป็นการออมในหุ้นเราต้องการให้ปันผลเลี้ยงเรา
ดังนั้นอย่าไปดูราคาผันผวนดูปันผลเพิ่มขึ้นเปล่า
แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยทุกปีทุกปี
บางปีไหนไม่ดีอาจจะมันอาจจะไม่เพิ่ม
แต่ว่าในระยะยาวมันควรเพิ่มทุกๆปี นะครับที่ปันผล

ข้อที่เก้านะอย่าไปเปรียบเทียบกับใคร

อยากรวยเร็วแต่แต่มันไม่รวยครับ

แต่ถ้าอยากรวยช้ามันได้เยอะ
มันเหมือนกับเขาเขาเทียบเขาเทียบการลงทุนเนี่ยออมในหุ้นมันเหมือนกัน

ต้องรู้จักอดทนรอนะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน

ข้อที่สิบเนี่ยเมื่อทำสำเร็จเนี่ยให้สอนคนอื่น

เพราะมันเหมือนมันเหมือนได้ได้ฟังเสียงทบทวนตลอดเวลานะ

เราได้เรียนในสิ่งที่เราได้เชื่อมั่น

นะครับอันนี้ก็เป็น สิบ ข้อ สิบข้อ
สำหรับคำแนะนำออมหุ้นในช่วงที่ตลาดผันผวน

มันก็มีหลายประเด็นอยู่เหมือนกัน
ก็นี่แหละวิกฤตคือโอกาสคือตลาดหุ้นนี่แหละ

วิกฤตเอาเข้าไปไงมันสวยอาจจะสวยได้

ไปดูเลยว่าวันนี้มีปัจจัยอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมอีกบ้าง

แต่ว่าเช้าวันนี้ขอบคุณพี่แพทย์เป็นอย่างยิ่ง
ที่นำคำแนะนำดีและอย่างที่พี่แพทย์บอกคือ
ถ่ายทอดให้พี่แพทย์ก็ได้กลับไปด้วย

เริ่มต้นการลงทุนการออมในหุ้นได้

และเจ้าหน้าที่พร้อมให้คำปรึกษาอย่างแน่นอน